ก็มาดูข่าวนี้กันต่อนะคะ ค่ะ

ตระเวนฉกไปหลายห้างดังเลย
แล้วก็ฉกเฉพาะเสื้อผ้ายี่ห้อแบรนด์แบรนด์นี้ด้วย
กล้องเขาจับไว้ได้แต่ไม่รู้จับตัวได้หรือเปล่านะคะไปดูกันค่ะ
เนี่ยค่ะเดินวนไปวนมาแล้วก็ทำเป็นดูเสื้อผ้าทำเป็นเนียนๆนะคะ
แต่กล้องค่ะกล้องก็จับไว้ได้ค่ะเนี่ยจับแล้วก็จับยัดใส่กระเป๋าใช่ไหม
จับยัดใส่กระเป๋าผ้านะคะ
ผู้ชมสังเกตนะคะก็คือเขาทำเนียนเลือกเลือกเลือกเลือกก็คว้าใส่ก็คือ
สาวรายนี้รอจังหวะปลอดคนนะ
คว้าทั้งเสื้อทั้งกางเกงที่เป็นชุดเดียวกัน
ใส่ถุงเข้าไปอีกชิ้นหนึ่งเรียกว่าขโมยไปทั้งชุดเลย
แต่พฤติกรรมทั้งหมดจับไว้ได้นะคะภายในกล้องวงจรปิดภายในร้านเลย
คือภาพนี้ปรับจับได้แบบชัดเจนมากๆ
ดูเหมือนว่าสาวรายนี้ก็รู้นะว่ามีกล้อง
เพราะมีบางจังหวะเนี่ยที่แอบหันมามองกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
เหตุเกิดที่ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่นภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านรังสิตนะคะ
จังหวัดปทุมธานีค่ะ ตามเวลากล้องเลย
คือเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีข้อมูลนะบอกว่าสาวรายนี้ตระเวนก่อเหตุในลักษณะเดียวกันเนี่ย
กับร้านขายเสื้อผ้าแบรนด์นี้ อีกหลายสาขาเลย ค่ะ
เอาเหรอ นี่ ซึ่งตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้
คือคงจะมาเห็นภาพตอนที่แบบ
ที่โดนขโมยไปแล้วนะก็เลย ยังจับตัวไม่ได้ ค่ะ
ซึ่งชาวเน็ตก็บอกโอ้โหเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่
บอกว่ารู้ทั้งรู้นะว่าร้านเขามีกล้องก็ยังจะกล้าขโมยนะคะ

มีแล้วเสื้อคาเมลแต่ขาดกางเกงคาโมย ว้า
ชาวเน็ต นี่เนาะ เออ อันนี้ชาวเน็ตนะอันนี้ชาวเน็ต
กล้องวงจรปิดคมชัดมากเห็นยันคิ้วของขโมย
สรุปแล้วก็ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่านะคะ
แต่ว่า อะตก ไปก็คงคงลำบากแล้วแหละ ค่ะ เอ
หลักฐานชัดขนาดนี้ดิฉันว่าไม่เกินความสามารถคุณตำรวจอยู่แล้วแต่ว่า